คุณชมพู่อารยานะคะเลี้ยงลูกยังไงก็เกิดดราม่าอยู่ดี
เดี๋ยวเมื่อข่าวล่าสุดเนี่ยเห็นน้องลงคลิปใช่ไหมคะ
กินผลไม้แทะกันเพลินเลยฟันยังไม่ขึ้นนะ

เลี้ยงก็ปล่อยให้ลูกดูแลตัวเองกันไปด้วยนะฮะ
สอยฟ้าแล้วก็พายุมีความน่ารักลงโซเชียลเยอะเลยทีเดียว
แฟนคลับก็ติดตามกันนะถึงพัฒนาการในการเติบโตของน้อง
ซึ่งคุณแม่ชมก็ยังคงเลี้ยงลูกตามสไตล์สายลุย
ให้เล่นดินเล่นทรายอะไรว่ากันไปตามวัยนะคุณจัดเต็มเลย
ล่าสุดให้สองแฝดสัมผัสรสชาติผลไม้ด้วยตัวเอง
ปล่อยให้แทะข้าวโพดบ้างมะเฟืองบ้างนะฮะ
งานนี้จะโดนดราม่าอะไรอีกหรือเปล่าไปฟังชมพู่ค่ะ

ก็มีบ้างอะค่ะมีบ้างมีบ้าง
มีทั้งมาเป็นคอมเมนต์แล้วก็มีทั้งฝากมาบอกอะไรอย่างนี้ก็มี
ก็อยากให้เขากินผักเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะอยากให้กินผักกินผลไม้อะไรอย่างนี้
กลัวแบบว่าไม่อยากให้เป็นเด็กแบบเลือกกินกินยากอะไรอย่างนี้
ก็แบบพอเริ่มจับอะไรได้ก็คือแบบว่าให้เขาลองให้หมด
ก็ขอบคุณค่ะถ้าที่เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าคือคอนเซ็ปต์ชมคือ ชมไม่อยากเอาความกลัวมาปิดกั้นอะไรอย่างนี้
อยากให้เขาแบบว่าอยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็ทำได้ทุกอย่าง
ก็เป็นสไตล์แต่ละบ้านในการเลี้ยงลูกเนาะ
เราเห็นด้วยนะเพราะว่ามันสอนให้ลูกเรียนรู้ธรรมชาตินะคะว่ากันไปค่ะ
เด็กแขกรับเชิญเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย
หลายคนก็เลยมองว่าแล้วคุณชมพู่อยากจะมีลูกสาวกับเขาบ้างหรือเปล่า
ตามที่คุณพ่อน็อตวิสรุธรีเควสเอาไว้ค่ะ
สาวชมบอกว่าจริงก็เริ่มคิดอยู่เหมือนกันนะคะว่า

ตอนที่ชมท้องแรกชมยังไม่คิดว่าชมอยากจะท้องอีกเลย
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราลืมหมดแล้ว

ก็อาจจะต้องพักนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่ามีเด็กอ่อนพร้อมกันเยอะแยะสองสามคนเลย
ชมว่ามันหนักอะไรอย่างนี้
อยากจะให้สองคนนี้เขาคุยรู้เรื่องก่อน

ว่าแกจะไม่ได้ปริมาณที่แกต้องการ
ได้มาเลี้ยงลูกจริงแล้วมันก็จะรู้ว่าแบบเฮ้ยมันแบบ

เพราะฉะนั้นการที่จะมีเยอะ
มันก็เป็นงานหนักพอสมควร
แกก็เริ่มชมว่าแกก็เริ่มแบบว่าเออ

ค่ะนะคะก็รอลุ้นกันดีกว่า
ตามที่คุณพ่อต้องการนะคะ ชอบจังเลยนะคะ

เพอร์เฟคน่ารักมากแน่ต้องสวยเหมือนคุณแม่แน่นอน